ทุกคนออกมาบอกหมดว่าทำไมค่าไฟแพง ทุกพรรคการเมืองบอกโอ้ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะตัดตรงนู้นตัดตรงนี้ อืม
ประชาชนก็นั่งฟังกันอ้าว แล้วทำไมไม่ทำอะ ถูกไหม งง
ทุกพักก็จะต้องบอกไปดูสินโยบายทุกอันเห็นไหมลดค่าครองชีพ
ลดค่านะเนี่ยดูสินี่ดูนโยบายพลังงานค่าไฟแพงของแต่ละพรรคการเมืองก่อนนะฮะ
อะไรบ้าง เราไปที่พักเพื่อไทยก่อน เขาบอกว่าลดราคาพลังงานแก้ปัญหาพื้นที่ซับซ้อน
ทรัพยากรในทะเลหนุนโซล่าลดค่าไฟ คำถามกลับไปว่าไอ้โซล่าเนี่ย อืม
มันจะตอบโจทย์สำหรับประชาชนทุกคนจริงไหมก็ต้องดูในระยะยาว
หรือแม้กระทั่งของภูมิใจไทยเนี่ยเขาบอกว่า ฟรีโซลาร์เซลล์ อ้าว
ฟรีโซลาเซลยังไงต้องไปดูกันนะ ก็ไม่รู้ ก็คือติดตั้งให้อย่างเงี้ย เออ
ลดค่าไฟสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ซื้อจักรยานไฟฟ้าผ่อนเดือนละ อืม
ปั๊บไปดูประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าทบทวนโครงสร้างราคาและภาษี
ด้วยต้นทุนจริงต้นทุนจริง เล็งจะยกเลิกค่า เอฟ ที
ทำได้ใช่ไหม เดือนนี้ประชาชนถ่ายภาษีลดก่อนสักเดือนได้ไหม อืม
ถูกต้องป่ะ เร่งจะยกเลิกถ้ายกเลิกค่า เอฟ ที เราค่าใช้ไฟถูกเลยนะ
มันก็จะลดลง ไปเยอะ อยู่เลย เราใช้ไฟเท่า เวียดนามเลยนะ
อืม ขณะเดียวกันไปดูพลังประชารัฐครับ
ค่าไฟครัวเรือน หน่วยละ สองจุดห้า บาท
เอาง่ายบินค่าไฟคุณเท่าไหร่เหลือครึ่งเดียว
เพราะว่ามันประมาณสี่ สี่กว่า
สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด เกือบครึ่งอะค่าไฟสมมุติหมื่นนึงก็เหลือห้าพัน
ของหนูเท่าไหร่นะลูกแปดร้อยมาก่อน
หนูแปดร้อยคือ พันห้า แปดร้อย ก็เหลือ
ถ้าสมมุติเขาลดเหลือ สองจุดห้า ก็เหลือกลับไปสัก
ห้าร้อยหกร้อย แฮปปี้ไหม แฮปปี้

ก็จะได้แบบหน่วยละ สองจุดห้า บาท
แล้วก็จะมีโซล่าประชารัฐ

ก็ไม่รู้เขาเอานี่คือนโยบายของเขา
แล้วบางอันที่เขียนไว้ตั้งหลายปี

พักก้าวไกรเนี่ยลดค่าไฟเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยทันที

ไปต่อกันอีกติดหลังคาโซลาเซล

อย่างนี้แต่ไปขายกับใคร โอเค

เพราะเราก็ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้อะไร
เพราะกลางคืน ก็เก็บมาขายไง

แต่ถ้าสมมุติมันแปลงอย่างนี้
แล้วเราก็ขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้

ผลิตเป็น พลังงาน ไฟฟ้า เพราะว่าเราก็ จะเอาไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
มันเป็นค่าใช้จ่ายตอนเราเปิดแอร์เย็น
ฉ่ำกลางคืนถูกต้องไหมอันนี้เลิศ
ถูกไหมหรือแบบโอเคตู้เย็นเราไม่ได้ดึงออกนี่
ตู้เย็นเราต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงโซล่าเซลล์อาจจะไปจ่ายแค่ตู้เย็นหรือเปล่า
ยิ่งแก้ห่วงจุ้ยเยอะยิ่งหมดค่าไฟเยอะ
ชาติพัฒนากล้าเขาบอกว่าลื้อโครงสร้างพลังงาน
ปรับสมดุลผลิตไฟฟ้าเปิดแข่งขันอย่างโปร่งใส
หมายถึงอะไร ช่วงนี้มันไม่โปร่งใสเหรอ?
ถึง ไปเปิด แข่งขันอย่าง โปร่งใสอะโอ้ ก็ ไม่รู้ อะ เขาก็บอกอย่างนี้
ก็คือจะมีอะก็ต้องมีการประมูลกันว่า
บริษัทเอกชนไหนจะให้ถูกสุดถูกต้องไหมเพื่อความโปร่งใส
เขาว่าอย่างนั้นถ้าเขาได้เป็นแก่นำรัฐบาล ขณะเดียวกัน
รวมไทยสร้างชาติ เลิกสัญญาธาตุ
นั่น แก้ค่าไฟแพงค่าไฟ มีสัญญา

ห้าสิบ อะเขียนเขียนมาเนี่ยทำไม่ได้แล้วใครรับผิดชอบแม่ถามคำเดียว
ก็คนเขาก็ถามว่าเอาตอนนี้ก็เป็นนายกคนเดิมอยู่นี่ทำไมไม่ได้
จะเหลือสามบาทห้าสิบ อ่า ว่ากันไปอันนี้ก็คือพรรคการเมืองต่างๆถูกต้องไหม
ครับผม คือจริงนี่ถ้าสมมุติว่านับกันไปช่วงที่ผ่านมาของเราเนี่ยต้น
ก็มีเงินช่วยเหลือจากรัฐก็คือลดให้ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน

หรือมีใครสามารถทำแบบ ลดความร้อนแสงอาทิตย์มีไหมมีไหม ทำได้ไหม
เพราะมันอยู่ที่ภาวะโลกร้อนรวมกันความร้อนมาหลายอย่างเลย
ก็ดีนะเกษตรกรแต่อย่าลืมว่าศึกษากันสักหน่อยว่าเราเข้าสู่เอลนีโยเต็มรูปแบบแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอแรงอีก